พาไปดูความสามารถของน้องๆ นักศึกษาดุริยางคศาสตร์

เขาประยุกต์ใช้เครื่องมือใกล้ตัวมาบันเลงเป็นเพลง
จะสร้างสรรค์ขนาดไหนติดตามกันเลยค่ะ
โอ้โฮ
ดนตรีเขาอยู่ในหัวใจจริงค่ะ
คุณผู้ชมนะ เริ่มมาแบบ soft ๆก่อน เริ่มเดือดขึ้นเรื่อย ค่ะ กันไปเรื่อยๆนะคะ
แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะร้องด้วยนะคะตอนหลังนะคะ

นั่งรอเรียนนานอาจารย์ก็ยังไม่มานะคะ
นักศึกษาคณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร
โดยมีโต๊ะเรียนเป็นกลองจำเป็นนะคะ
ที่สำคัญน้องกลุ่มนี้ยังตีเป็นทำนองต่อเนื่องสอดรับกันสองฝ่าย
ล่าสุดยอดวิวคลิปนี้ สอง ล้านครั้งภายในเวลาไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ

หลายคนฟังแล้วบอกว่าจังหวะใช่เลยฝีมือน้องๆสุดยอดมากเลยนะคะ
สนุกดีเป็นสีสันการเรียน ร้องร้อง น้องผมจุกข้างหน้าที่ไม่ได้ตีอะไรกับเขา มันมากนะคะ ใช่ค่ะ